มาเถอะพี่น้องชาวไทยมาดูข่าวนี้กัน

เมาแล้วขับเราเตือนตลอดเลยอะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะคะ
แล้วดูข้างหลังผมนี่อะไรมันพังระเนละนาดแบบนั้นเนี่ย
ระเนระนาดเลยจะบอกว่าคลิปนี้เสี้ยวเดียวก็เสียวได้ดูคลิปค่ะ
โอ้ย เอ้ย กวาดไปเยอะเลย

เสี้ยวเดียวก็เสียวได้ใครเสียวอะเจ้าของบ้าน

รถยนต์ที่จอดข้างทางพังไปหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
เสาไฟฟ้าอีกหนึ่งเหมาค่ะคนกันเอง
ร้านค้าด้วยเนอะ ร้านค้าด้วยร้านค้าด้วยนี่ดีจังหวะนี้กวาดแบบนี้ค่ะ
โอ้โห เมาแล้วขับแล้วขับมาเร็วด้วยอะเห็นจังหวะหลุดโค้งไหมคะ
ตรงนี้ก็คือถนนศรีราชาตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดเที่ยงคืนสองมิถุนายนที่ผ่านมาสดร้อนเลยค่ะ
เราต้องคุยกับเจ้าของบ้านแล้วแหละคุณนารีรัฐมั่นศรีนะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยจู่ได้ยินเสียงดังโครมหน้าบ้าน
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูพบว่าประตูร้านค้าหลุดมาพังยับเยินแบบนี้ค่ะนะฮะ
ส่วนคนขับรถกระบะที่มีข้อคันนั้นชื่อว่านายอุดมบุญห่ออายุสามสิบสามปี
คุณนารีรัฐบอกว่าตอนที่ไปคุยกับเขานะโอ้โหพูดจาไม่รู้เรื่อง
ดูออกว่าเมาเลยนะคะดูออกว่าเมานี่ต้องใช้คำว่าความเมาเป็นเหตุสังเกตได้นะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตำรวจควบคุมตัวนายอุดมเนี่ยนะ
ไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ เกินสิคะรออะไรเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ เออเกินไหม
ก็เลยคุมตัวไว้ก่อนเดี๋ยวรอเจ้าทุกข์ไปแจ้งความ
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะโอ้ยเมาแล้วขับดูสิอุ้ยเนี่ย โอ้ย
เสียหายไปหลายแล้วก็วันนี้วันศุกร์ด้วยนะแล้วเพิ่งจะ ผ่อนปลนมาตรการนะ
หยุดยาวด้วย เออยังไงเบาได้เบานะครับเบาได้เบานะฮะอย่าให้เหล้ากินเรา ครับ นะ